คราวนี้เรามาติดตามอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆของกรมพัฒนาพลังงานทดแทน

ชกาลที่เก้าด้านพลังงานทดแทนนั่นเอง
ซึ่งก็จะนำไปสู่แนวทางของประชารัฐ
โดยการสนับสนุนแก้ไขปัญหาของชายแดนภาคใต้
ของรัฐบาลผ่านโครงการพาคนกลับบ้าน
นั่นก็เป็นการส่งเสริมเรื่องของโครงการการผลิตไฟฟ้าชีวมวลและก๊าซชีวภาพ

สามารถสร้างเงินสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนด้วยนะคะ
ติดตามเรื่องนี้จากคุณทัศนัยโคตรทองค่ะ
คุณผู้ชมครับวันนี้เป็นตอนสุดท้ายนะครับที่ผมและกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงาน
นำคุณผู้ชมมาเรียนรู้และซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
พระองค์ทรงมีพระอัจฉริยภาพด้านพลังงาน และเป็นพระบิดาแห่งการพัฒนาพลังงานไทยครับ
วันนี้เราจะมาคุยกันต่อในหัวข้อพอพอน้อมนำแนวพระราชดำริด้านพลังงานทดแทนสู่แนวทางประชารัฐกับโครงการพาคนกลับบ้านด้วยพลังงานทดแทนครับ
และผมยังคงอยู่กับคุณประพลวงท่ามเรือ อธิบดีกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานกระทรวงพลังงานท่านสวัสดีครับ
วันนี้เราพบกันกับคุณผู้ชมเป็นตอนที่สี่แล้วนะครับ
ว่าพาคนกลับบ้านด้วยพลังงานทดแทนนะครับ
ไปสู่แนวทางประชารัฐเนี่ยนำมาใช้โครงการนี้ได้อย่างไรบ้างครับ

เราทราบดีว่าความสงบในภาคใต้ไม่ค่อยมี
ครับ มีการ เรื่องของ กลุ่มต่างๆที่ สร้างความเดือดร้อนอยู่วันนี้นะครับก็ได้คิดกันขึ้นมาว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเนี่ย อืม ครับ
กอรมนส่วนหน้านะฮะเราได้ ร่วมมือกับกรมนะฮะในการที่จะทำโครงการหนึ่งขึ้นมา
เราเรียกว่าโรงไฟฟ้าประชารัฐ

เกิดขึ้นในพื้นที่ความมั่นคง สามจังหวัดนะฮะ ครับ
จังหวัดนราธิวาส จังหวัดยะลา จังหวัดปัตตานีครับ
มีกำลังผลิตรวมกันแล้วประมาณ สิบสอง เมกะวัตต์
อืมนะครับโรงไฟฟ้านี้เกิดขึ้นมาโดยที่จะต้องมีนักลงทุน ถูกไหม ครับ

เกิดจากหนึ่งก็คือการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
เอกชน สาม แล้วก็ชุมชน ครับ
อืม นะครับ โรงไฟฟ้านี้เกิดขึ้นมาแล้วจะขายไฟให้ใคร
ครับ ขายไฟให้กับระบบไฟฟ้าปกติเนี่ยแหละครับ
แต่ว่าชุมชนนี้เนี่ยชุมชนนี้สามารถที่จะเข้ามาร่วมโครงการนี้ได้
ในการที่ขายชีวมวล ชีวมวลนี้ก็คืออะไรฮะ
คือไม้ต่างๆที่อยู่ในพื้นที่นะฮะ
ขายเป็นเชื้อเพลิงให้กับโรงไฟฟ้า
พอขายแล้วเนี่ยโรงไฟฟ้าก็สามารถผลิตไฟฟ้าจำหน่ายได้
ครับ เพราะฉะนั้นแล้วชุมชนหรือชาวบ้านในพื้นที่นะฮะ
ก็จะมีรายได้จากการขายไม้นะฮะขายเชื้อเพลิงนะครับ ครับ
รายได้ส่วนที่สองสำหรับโครงการนี้
ซึ่งพิเศษกว่าโครงการ ทั่วไปก็คือว่าอืม
โรงไฟฟ้านี้จะต้องแบ่งปันผลกำไรสิบครับ

เพราะฉะนั้นชุมชนก็จะมีรายได้ส่วนที่
ก็คือรายได้จากกำไรนะครับครับ
เพราะฉะนั้นแล้ว เรื่องการที่จะไปก่อความไม่สงบนั้นเนี่ย
ผมก็คิดว่าจะช่วยทำให้จางหายไป นะครับ
เพราะว่าเขาจะมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น

ทางรัฐบาลนะฮะก็เลยมีความมั่นใจ
ว่านโยบายส่วนนี้น่าจะเป็นตัวเสริม
ให้กับชุมชนที่ หลงผิดนะฮะครับ
กลับบ้านอย่างที่ที่ท่าน ทัศนัยได้กล่าวเมื่อสักครู่นะว่าอืมครับ
เป็นโครงการที่พาคนกลับบ้านกลับได้อย่างไรครับ ครับ
อันนี้คือประโยชน์ที่เราคาดหวังกับโครงการนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ประโยชน์ของเราก็คือหนึ่ง
ชุมชนเนี่ย สามารถที่จะกลับมาสู่บ้านเรือนนะฮะอืม ครับ
ก็เรื่องความไม่สงบต่างๆก็เบาบาง

อันที่สองก็คือว่าเรื่องของความมั่นคงด้านไฟฟ้าในภาคใต้
วันนี้เราเป็นที่ทราบดีนะครับว่าไฟฟ้าในภาคใต้ไม่ค่อยพอ
ตัวนี้ก็เป็นตัวเสริมเรื่องของพลังงานได้ด้วยนะฮะครับ
อันที่สามก็คือเป็นการกระจายรายได้
กระจายความเจริญไปสู่พื้นที่ ด้วยนะครับ สู่ชุมชน อืม
ณปัจจุบันโครงการนี้ยังดำเนินโครงการแค่ทางภาคใต้อยู่

คือเรื่องนี้เนี่ยเราเพิ่งจะเริ่มต้นนะครับที่มาดำเนินการ ครับ
ก็คาดว่าเร็วๆนี้เนี่ยโรงไฟฟ้าเนี่ยก็จะเริ่มการก่อสร้าง
และสัก สอง ปีหรือ สาม ปีก็จะมี การก่อสร้างเสร็จนะครับครับ
ซึ่งผมเข้าใจว่านโยบายเรื่องไฟฟ้าประชารัฐ
โรงไฟฟ้าประชารัฐนี่เนี่ยเป็นนโยบายที่ดี
ซึ่งผมเข้าใจต่อไปนะฮะว่าทางกระทรวงพลังงานนะฮะ ครับ
โดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนะครับ
หรือว่านโยบายของรัฐบาลเนี่ยก็จะผลักดันเรื่องโรงไฟฟ้าประชารัฐ
ให้เกิดขึ้นในพื้นที่อื่นๆด้วยนะฮะ

เป็นการให้ชุมชนเนี่ยมีรายได้ที่ดีขึ้น นะครับครับ

และเป็นการร่วมมือกันระหว่างภาครัฐนะครับ
กับประชาชนหรือ ชุมชน สนองตามนโยบายของรัฐบาลครับ
เรียกว่าโรงไฟฟ้าประชารัฐที่จะเกิดขึ้นมาด้วยครับ

คุณผู้ชมครับนี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของพันธกิจของ
กรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานครับ
ที่ได้น้อมนำแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จ
พระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
มาร่วมฉายภาพให้ผู้ชมได้รับทราบแล้วก็ทราบซึ้ง
พระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านนะครับ
ฐานะที่พระองค์ท่านนั้นเป็นพระบิดาแห่งการพัฒนาพลังงานไทยครับ

คุณประพลวงท่ามเรือ อธิบดีกรมพัฒนาพลังงานทดแทน
อนุรักษ์พลังงานกระทรวงพลังงานที่มาร่วมถ่ายทอดให้ฟังกัน